ส่วนเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยคนที่เขาไปเห็นเนี่ยเขาก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ช่วยดูแลให้หน่อย
หรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองช่วยดูให้หน่อย
เด็กผู้ชายสองคนไม่รู้อายุสักเท่าไหร่นะแต่คงไม่เท่าไหร่หรอก ค่ะ

รถคันนี้เขาบอกเขาขี่ตามมาอย่างช้าเขาขับตามอย่างช้าถ่ายคลิปไปด้วย
เพราะว่าบางช่วงเนี่ยนี่เขายกล้อกัน

เขาก็แซงลำบาก ไฟแดงอยู่ข้างหน้านะอรัชพร อ่า ใช่ ค่ะ
นั่นรถจอดอยู่คันหนึ่งแล้วจักรยานก็นี่เลยอื้อหือ
เดี๋ยวก่อน นี่นี่นี่โอ้โหนี่นี่นี่นี่นี่
จังหวะคือรถติดไฟแดงมันคงโล่งมั้งแถวข้างหน้าตรงเนี้ย
ไม่แต่มันอันตรายไปขี่นะหน้าหมู่บ้านหรืออะไรเดี๋ยวก่อนโอ้โห
นี่ ฝีมือดีอยู่นะแต่ผิดที่ผิดที่ผิดทางผิดการละเทศะไปหมดเลย
นี่เจ้าของเฟซบุ๊กนะฮะม้าขาวนี่เอาคลิปมาโพสต์เอาไว้
บอกว่าเป็นพื้นที่ที่อุบลรัชธานีนะฮะถนนกันทรลักษณ์ตำบลวารินชำราบ
ที่อุบลราชธานีนี่พอเอามาโพสต์เอาไว้เนี่ย
คือหลายคนก็บอกว่าโอ้โหเด็กก็ไม่ไหวอะใช่ไหมอันตราย
แต่บางคนบอกว่าเอ้าเจ้าของคลิปทำไมไม่แซงขึ้นไปล่ะ
เด็กหนุ่มสองคนนี้เขาก็ยังหันมามองอยู่นะ ทำไมไม่แซงขึ้นไป
จะหัวร้อนทำไม อ๋อสรุปเจ้าของคลิปโดนด่าเหรอคะ
คือเจ้าของคลิปบอกเขาไม่ได้หัวร้อนนะแต่ นี่เห็นไหมนี่นี่นี่นี่ นั่นแน่
นั่นแน่ ขี่ตีคู่กันมาเลยนะยก ล้อ นี่ลงมานี่ เห็นไหม คือเขาบอกเขาไม่ได้หัวร้อน
แต่เขาอยากถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเอามาเตือนภัยกัน ไม่ใช่เตือนภัยใครหรอก
เตือนภัยน้องสองคนนี่แหละ คือถ้ามันพลาดแล้วล้มลงมาเนี่ย
รถที่เขาขับอยู่เนี่ยเขาเหยียบเอาได้ง่ายเลยนะมันอันตรายเนี่ย
จังหวะจะแซงเขาก็แซงลำบากแล้วกลายเป็นว่าพอเขาช้าคันหลัง
คันอื่นข้างหลังก็ช้าไปด้วย อ่าถ้าจะแซงขึ้นไปก็ได้อืม
แต่เขาก็แบบแหมอยากจะฝากเจ้าหน้าที่หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ดูแลสองหนุ่มนี้หน่อยก็แล้วกัน
ค่ะ อ่าสองหนุ่มนี่เห็นตัวเองก็คงรู้อยู่แล้วอะอืมเอาให้เป็นที่เป็นทางแล้วกันน้อง
คือเก่งไม่ว่าแต่อยู่ให้ถูกที่แล้วมันจะดีเอง
พลาดขึ้นมานี่เจ็บนะฮะ ไม่คุ้มเลยนะคะฝากคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองด้วย